ช่วงนี้ช่วงสงสงกรานต์แน่นอนว่าด่านกวดขันวินัยจราจรจะต้องมี ใช่
แต่น้องผู้ชายคนนี้เกลียนจริงนะฮะ
ตำรวจเรียกเข้าด่านปั๊บ ไอใหญ่เลย
พอเขาบอกจะขอตรวจนะบอกไอไปด้วยแล้วบอกเอาเลยเอาเลยแบบนี้ครับ
นี่แหละวัยรุ่นผู้ชายคนนี้นะครับ
เขาแอบเอากล้องถ่ายเอาไว้ก่อนนะ

ไซค์ของเขาจะเข้าไปที่ด่านตรวจของสพเมืองระยองนะฮะ
พอตำรวจโบกเรียกให้จอดเนี่ยนะครับ
เพื่อตรวจสอบใบขับขี่และตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
น้องผู้ชายคนนี้แกล้งอายใส่เลยนะแกล้งอายใส่เลย
แล้วก็ทำเหมือนเจ็บคอทำเหมือนคนติดโควิดอะนะฮะ
ตำรวจในด่านภาวะสิครับเพราะตอนนี้ข้อมูลนะครับ
ตำรวจติดโควิดเนี่ยเป็นร้อยไปแล้ว
พอตำรวจเห็นว่าไอเหมือนจะป่วยก็นะครับ
โบกให้รถมอเตอร์ไซคันนี้ออกจากด่านไปโดยเร็วเลยนะครับ
คือวัยรุ่นที่นำคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยระบุข้อความบอกว่า
แกล้งไอไปสามทีร้องเชิญเลยเชิญเลย
บางคนก็ขำแต่บางคนเขาก็มาให้ความรู้บอกว่า
เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบนะเดี๋ยวตำรวจเขาตามหลัง
ตามไปไปเล่นข้อหาพรกรฉุกเฉินเรื่องของการควบคุมโรคติดต่อร้ายแรงหรอ
เดี๋ยวจะขำไม่ออกเดี๋ยวจะจุกนะฮะ